คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงไปร้องทุกข์กับเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
บอกว่าน้องชายของเธอถูกรุมทำร้ายถูกรุมกระทืบอะค่ะ
สลบแล้วผู้ก่อเหตุเอาน้ำสาดแล้วกระทืบซ้ำอีก
มีภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
นี่คือคลิปเหตุการณ์ชายชะกันกลุ่มหนึ่งที่เขาถ่ายเอาไว้บุกเข้าไปในห้องพักของผู้เสียหาย
แล้วก็รุมทำร้ายผู้ชายคนนี้นะคะที่นอนกองอยู่กับพื้นนะคะ
กระทืบทั้งเตะเข้าที่หน้าเข้าที่หัวหลายครั้ง
สลบสลบไปยังไม่พอเอาน้ำสาดให้ฟื้นบอกให้ตื่นแล้ว
กระทืบซ้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงสิบสองมีนาคม
ที่เคหะเอื้ออาทรตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
เราได้ข้อมูลคนเจ็บมานะคะว่าคนเจ็บเขาชื่อว่าในดวงเลียบแสงอายุ ยี่สิบสาม
คุณผู้ชมคะอาการโคม่าตอนนี้อาการยังโคม่าอยู่สมองบวมไม่ได้สติ
ยังอยู่โรงพยาบาลค่ะพี่สาวของคนเจ็บแจ้งความ
แต่พี่สาวบอกว่าคดีไม่คืบตำรวจบอกว่าต้องรอสอบปากคำคนเจ็บก่อน
ก็เลยยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้แต่พี่สาวก็เลยงงว่า
คนเจ็บเขาเจ็บหนักเขาไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ก็เลยเนี่ยค่ะมาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดขอความช่วยเหลือนะคะ
ว่าทำไมตำรวจยังไม่ทำอะไรเลยคลิปเหตุการณ์ก็มีเนี่ยคลิปที่เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูไป
ทำไมยังทำอะไรไม่ได้ทำไมต้องรอสอบปากคำคนเจ็บทั้งที่คนเจ็บเขายังเจ็บหนักอยู่
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ได้ภาพรถกระบะคันสีขาว นี่ค่ะ
เป็นรถต้องสงสัยคาดว่าเป็นรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ขับออกไปจากเคหะเอื้ออาทรเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาหกนาที
จากนั้น สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีก็มีชาวบ้านโทรแจ้งไปที่กู้ภัย
ว่ามีคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บให้มารับไปโรงพยาบาลเนี่ย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวของคนเจ็บนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุน้องชายบอกว่าจะมาหาเธอที่บ้าน
แต่ขอแวะห้องเพื่อนก่อนซึ่งก็คือห้องที่เกิดเหตุนะคะ
ตอนนั้นน้องสูบกัญชาแล้วก็หลับไป
ระหว่างนั้นเพื่อนของน้องลงไปที่ร้านค้าด้านล่าง
แล้วก็ล็อกประตูเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุบุกมาเคาะประตู
น้องชายเธอไม่ได้เปิดเพราะว่าหลับอยู่
ผู้ก่อเหตุเลยพังประตูเข้าไป
แล้วก็รุมกระทืบน้องชายเธอจนสลบอย่างที่เห็นในคลิป
พี่สาวบอกว่าน้องชายไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน
เพราะว่าปกติน้องจะพักอยู่แถวเอกมัยไม่ค่อยได้แวะมาที่นี่
ไม่รู้ว่าทำร้ายผิดตัวหรือเปล่านะคะ

ถ้าไม่เคารพกูก็ต้องรับสภาพไป
คนที่ทำเหมือนกับให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
สาเหตุที่ทำร้ายก็คือไม่ชอบขี้หน้าแค่นั้นเลย
ไปเปิดแต่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเข้าไปได้ยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าคือสามคนนี้เข้าไปได้ไงพอเข้าไปถึงเขาก็กระทืบเลยกระทืบตามในคลิปเลย หลังจากเกิดเรื่องณตอนนี้อาการเขาเป็นยังไงบ้างพี่
ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะสมอง
พอเมื่อคืนคุยกับพยาบาลเขาบอกว่าสมองบวม
แต่ยังยังไม่ละเอียดเดี๋ยววันนี้เขาจะไอ้นี่อีกทีนึง
เพราะว่าเรียกแล้วก็คือไม่รู้สึกตัว
พอเขาเขย่าตรงหน้าอกอะเขาก็จะแบบ
อย่าทำกูอย่าทำคือเขาภาวะไปเลย
โอ้โหอาการยังยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุ
ด้วยที่เป็นห้องพักที่เกิดเรื่องตามในคลิปเลยค่ะ
อยู่ที่ชั้นห้าของเคหาเอื้ออาทรย่านลำลูกกา
แต่จากการสำรวจห้องพักที่เกิดเหตุก็คือ

มีรองเท้าแตะอยู่หน้าห้องสองคู่
เคาะประตูก็ไม่ได้มีใครเปิดออกมาให้ข้อมูลอะไร
ก็เลยสอบถามคนที่พักอาศัยในห้องใกล้
พื้นที่ใกล้เคียงอะค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่า
ห้องที่เกิดเหตุเป็นคนเช่าใหม่เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่ถึงเดือน
แต่ละวันก็มีวัยรุ่นเข้าออกเยอะมากเลย
วันเกิดเหตุได้ยินเสียงคนเรียกให้เปิดประตู
แต่ไม่มีใครเปิดหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงมีการพังประตูเข้าไป
ได้ยินเสียงคนเจ็บร้องด้วยความเจ็บปวด
ตอนนั้นเพื่อนข้างห้องหรือคนที่อยู่ใกล้เขาก็กลัวกันหมด
ไม่กล้าเข้าไปดูค่ะกลัวจะได้รับอันตราย
ได้ยินเสียงเปิ้งเคาะประตูเนอะ
มึงจะเปิดไหมมึงจะเปิดไหม
ก็หลายรอบอยู่นะจะเปิดไหมแต่เราก็กลัวเนอ
พอแงะประตูแล้วเราก็แอบมองเขาแบบเนี้ย
มึงจะเปิดไหมแล้วเขาก็ปิดห้องตีตีเขาเลย
แต่เราก็ไม่กล้าแบบว่าไปเคาะห้องว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เราก็เลยบอกว่าให้คนข้างห้องโทรหารอปภมาดูน้องเขาหน่อย
เผื่อน้องเขาเสียชีวิตเพราะว่าน้องเขาแบบเหมือนจะเจ็บหนัก

ทีนี้เราก็ถามไปทางตำรวจว่าตกลงมันยังไง

ผู้ก่อเหตุมอบตัวแล้วสามคนค่ะ
นายธนภูมิอายุยี่สิบห้านายปุญญวีอายุสิบเก้านายณัฐนันท์อายุยี่สิบสองจากการสอบปากคำเขารับสารภาพว่า
เป็นเพื่อนกับคนเจ็บไม่ใช่ไม่รู้จักกันนะเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
แล้วทำไมต้องไปทำร้ายสามคนนี้บอกว่ามีปัญหากันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้ววันเกิดเหตุต่างฝ่ายต่างเมาเมากันหมดทุกคน เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็ปล่อยตัวกลับไป เพราะตำรวจบอกว่ามันเป็นลักษณะของการเข้ามามอบตัวเองอะค่ะอืม
ก็เลยมีการสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนแต่ไม่รู้จะเป็นโอ้โหแค่ทำร้ายร่างกายเฉยแค่นี้เหรอคะ
แต่คนเจ็บเขาเจ็บหนักมากนะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นข้อหาที่หนักกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะ